นักร้องสายมูอีกคนนึงคุณเก่งทัชยา มากันแบบว่าชุดทองอร่ามเลยคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มารำฟ้อนเนี่ยถวายท้าวเวส
งการมากนี่เป็นชุดชุดยักษ์นะคะ ซึ่งเป็นแบบว่าตั้งใจตัดมาเป็นพิเศษเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เรียกว่าจัดเต็มจริงๆนะคะ ยิ่งปีนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเป็นปีทองของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยค่ะ เป็นองค์เทพเกี่ยวกับยักษ์ที่เก่งเนี่ยคือนับถือมานานแล้วนะคะ ความปังบังเกิดค่ะ ล่าสุดเนี่ยค่ะตัด โอ้โฮ
ชุดใหม่เป็นสีทองเรืองรองอล่ามตามารำถวายค่ะ

ซึ่งซึ่งเราจะสังเกต ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรา

ดีใจมาก

มันกลับมาแล้วอะมันหายไปสองปีแล้วพี่
เดี๋ยวนี้งานนอกจากอีเวนต์แล้วก็จะไปเทวสำราญก็จะเยอะครับ
มีลูกค้าเป็นสายมูให้ไปเล่นบวงสวงแบบนี้เยอะมากๆครับ

ไหนได้เจอแล้วจำได้ไหมคะช่วงวาเลนไทยที่ผ่านมา
มีคนส่งดอกกุหลาบมาให้ถึงหน้าบ้านนี่ช่อนี้

ใช่ก็เป็นชายหนุ่มนี่แหละส่งมาเราก็เลยถามว่า
ตกลงรู้หรือยังว่าเป็นใครส่งมาได้คุยไหม

ว่าเขาจะทำยังไงตอบยังไงดีเนี่ย

โอ้โหพี่ นี่มีนานแล้ว

ไม่ไม่แค่จะถามว่ารู้ตัวคนยังแบบ

เหรอ แล้วยังไงต่อคะ อืม

สรุปนะคะมีนาจะมีเราหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าล่าสุดเลยอัปเดตความปัง
เขาลงไอจีล่าสุดเลยเนี่ยคุณผู้ชมทุบจมูกค่ะ ทำจมูกเหรอ

คือเก่งบอกว่ามันจะเสริมโงเห้ง
มันช่วงแบบเวลาเปลี่ยนลาหูเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
โอ้โหเห็งปังสารพัดจมูแล้วล่ะค่ะเนี่ยสุดยอดจริงนะคะ
เรียกว่าก็เป็นความเชื่อเนาะเชอรี่เนาะ ใช่ค่ะ
ถ้าทำแล้วดูดีทำแล้วมันปังก็ทำไปเถอะค่ะ
ขอให้งานเยอะยิ่งกว่าเดิมนะคะ